เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านหลังหนึ่งที่มุกดาหารนะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พยายามที่จะระงับเหตุเพลิงไหม้ครั้งนี้
แต่ว่าเพลิงมันลุกลามไปอีกสองหลัง
และบ้านต้นเพลิงนะปรากฏว่าพบคุณยายเจ้าของบ้าน
เสียชีวิตเพราะถูกไฟคลอก
ลูกพยายามจะช่วยออกมาแต่ช่วยไม่ทันนะครับ
ที่สุดก็กลายเป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้น
นี่แหละครับไฟที่กำลังโหมไหม้อย่างรุนแรงนะครับ

เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลจังหวัดมุกดาหาร
รับแจ้งเหตุไฟไหม้ที่บ้านเล็กที่ ยี่สิบสาม
ดอนมุกดาตำบลศรีบุญเรืองอำเภอเมืองมุกดาหารนะครับ
แล้วก็รับแจ้งว่ามีคนติดอยู่ภายในบ้านเป็นผู้สูงอายุนะครับ
ที่เกิดเหตุพบว่าไฟกำลังลุกไหม้บ้านสองชั้น
ครึ่งปูนครึ่งไม้แล้วก็ยังลามไปไหม้บ้านใกล้เคียงอีกสองหลัง
มีผู้เสียชีวิตถูกไฟคลอกติดอยู่ภายในบ้านหนึ่งรายนะครับ
ก็คือนางบวนธรรมรัฐอายุแปดสิบสี่ปี
เสียชีวิตบริเวณชั้นสองของบ้านครับ
จากการสอบถามนายพงรักธรรมรักษ์อายุ สี่สิบเจ็ด ปี
ซึ่งเป็นลูกชายของคุณยายผู้เสียชีวิต
ก็เล่าให้ฟังนะครับบอกว่าช่วงเกิดเหตุ
ตัวเขาเองก็พักอยู่อาศัยชั้นบนกับแม่
เพราะว่าแม่ก็อยู่ชั้นบนแต่ว่าแยกห้องกันอยู่นะครับ
ทีนี้ตอนที่ไฟมันเริ่มไหม้
ก็ไม่รู้ว่ามันเริ่มไหม้จากจุดไหน
แต่พอเห็นแล้วมันก็ไหม้รุนแรงนะครับ
ก็เลยพยายามวิ่งไปเคาะประตูที่ห้องแม่

แต่ปรากฏว่าห้องแม่ล็อกประตูไว้
ประกอบกับไฟมันกำลังโหมลุกไหม้อย่างรุนแรง
เขาเลยจำเป็นต้องออกมาจากบ้านก่อนนะครับ
และพยายามจะนำน้ำมาดับเพลิงด้วยตัวเอง
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลมุกดาหาร
ก็ใช้เวลาดับเพลิงประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ
หลังเพลิงสงบลงเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบ
ก็พบร่างของผู้เสียชีวิต
คือนางบวนธรรมรัฐอายุแปดสิบสี่ปี
เสียชีวิตในสภาพไฟคลอกเกรียม
อยู่ภายในห้องนอนชั้นบนเนี่ยนะครับ
จากการสำรวจที่เกิดเหตุหลังจากเพลิงสงบ
แล้วก็เข้าสำรวจช่วงเช้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เพราะว่ามีบ้านที่เสียหายจากเพลิงไหม้ครั้งนี้
คือสามหลังโดยบ้านที่เป็นต้นเพลิงเสียหายทั้งหมด
ส่วนบ้านข้างมีหนึ่งหลังที่เป็นบ้านไม้ครึ่งปูนนะครับ

ส่วนอีกหลังที่อยู่ด้านหน้าบ้านต้นเพลิงนั้น
ฝาบ้านถูกเพลิงไหม้บางส่วนนะครับ

เพลิงไหม้ครั้งนี้เกิดจากสาเหตุอะไร
ก็ต้องรอให้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐาน
เข้าตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ